ใครใช้ถนนรามินทานะครับ
ผ่านโรงพยาบาลนพรัชราชธานีนะฮะ

พี่พี่ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย พี่ช่วยด้วยหนูไม่ได้ชน
พี่ช่วยด้วย

ช่วงสะพานข้ามแยกโรงพยาบาลนพรัชราชธานีนะฮะ

ตรงนั้นก็มีถนนเบี่ยงเลนกันอยู่
เธอบอกว่าเธอขับมาไม่เร็วหรอก
เพราะว่าเขาก่อสร้างกันแล้วก็เลยชะลอรถ
พอมาถึงตรงนี้ผู้ชายวัยกลางคนเดินออกมาจากไซส์งานนะครับ
แล้วก็ทำเหมือนจะข้ามถนนแต่ที่ไหนได้เธอต้องเหยียบเบรก
เพราะผู้ชายคนนี้วิ่งกระโดดมาแล้วก็มานอนอยู่บนรถ
ฝากระโปรงรถแบบนี้ เออนั่นแหละ ดื้อๆทู่ๆนะ
ทำเหมือนโดนรถชนนะครับดีนะดีดีนะเธอมีกล้องหน้ารถ
ดีนะคนงานแถวนั้นเขาก็เห็นเป็นพยานได้
ก็ไปช่วยเอาตัวผู้ชายคนนี้ลงมาหลังเกิดเหตุเธอก็รีบขับรถออกไปนะครับ
เพราะว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยก็
เลยไม่ได้ถ่ายรูปไว้ไม่ได้ถ่าย รูปผู้ชายคนนี้ไว้ อืม
อ้าวเพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับเอาคลิปนี้มาแชร์ต่อก็เตือนภัยกันระวังนะฮะ
ใช่ ครับ อ้าว ถนนรามินทาช่วงโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี
โอ๊ย อื้อฮือ ดื้อ ๆ อย่างงี้เลย ค่ะ ดื้อจริงๆ